อันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นตำรวจที่สภ.น้ำพอง
เขาก็คุมตัวพ่อเลี้ยงที่ข่มขืนลูกเลี้ยงในวัยสิบหกปี
คือนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เบื้องต้นพ่อเลี้ยงยังคงให้การภาคเศษอยู่
บอกว่าไม่ได้ข่มขืนเพียงแต่ถอดเสื้อผ้า
แล้วลูกเลี้ยงก็ดิ้นรนจนหลบหนีไปได้
ส่วนภาพที่เห็นนี้เป็นการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพชาวบ้านเนี่ย
มุงดูกันจำนวนมากเลย
มีการตะโกนด่าทอผู้ต้องหาสาบแช่งกันด้วย
คุณผู้ชมคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
นายขานสิงสาธิตอายุสี่สิบห้าปีพ่อเลี้ยง
ก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงวัยสิบหกในป่าอ้อย
พื้นที่บ้านหนองบัวเงินหมู่แปดตำบลพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
หลังเกิดเหตุแม่ของเด็กเผยว่า
พ่อเลี้ยงออกอุบายให้ลูกสาวขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งท้ายหมู่บ้าน
อ้างว่าจะไปดักหนู
เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นภาพไปพร้อมกันด้วยนะคะ
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุในขานเนี่ย
ฉุดลูกสาวไปข่มขืนจนสำเร็จความใคร่
จากนั้นลูกสาวก็วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
โดยสวมเพียงเสื้อตัวเดียว
ซึ่งแม่เนี่ยก็พาลูกไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.น้ำพองนะคะ
ต่อมาตำรวจออกหมายจับพร้อมกับส่งชุดสืบสวนแล้วก็ใช้โดรน
บินหาตัวตามหาตัวตามไร่อ้อยจุดเกิดเหตุนี่นี่หญิงสาววิ่งหนีออกมาแล้ว
หลังจากนี้หลังจากเหตุการณ์นี้ตำรวจก็ตามหาตัว
โดรนก็ดีภาคพื้นด้วย
สุดท้ายจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้
หลังหลบหนีไปที่บ้านเกิดในจังหวัดอุดรธานีโดยถูกจับกุมขณะเดินอยู่ริม
ถนนในพื้นที่บ้านหนองโอนตำบลเชียงพินอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
และเมื่อช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ตำรวจสภ.น้ำพอง
พร้อมชุดควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อยด้วยกันคุมตัวในขาน
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยมามุงดูจำนวนมาก
ตะโกนด่าทอผู้ต้องหาด้วย ผู้ต้องหาเองยังคงให้การภาคเศษอยู่
บอกว่าเขาไม่ได้ข่มขืนลูกเลี้ยงเพราะว่าขณะถอดเสื้อผ้าลูกเลี้ยง
ก็ดิ้นรนขัดขืนแล้วก็วิ่งหลบหนีไปได้
ด้วยความกลัวก็เลยวิ่งหนีเข้าป่าอ้อยไปแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ในป่าอ้อยนานสองวัน
ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมตัดสินใจเดินเท้าหนีไปขึ้นรถโดยสาร
เพื่อกลับบ้านเกิดที่อุดรธานียืนยันว่าไม่ได้มีการข่มขู่ลูกเลี้ยงด้วยค่ะ ไม่ครับไม่ไม่ไม่ได้ถูไถครับ ทำไมผู้เสียหายก็บอกว่า ใส่ เข้าไปผู้เสียหายก็บอกใส่ เข้าไป น้องก็ไม่ได้เด็กนะ น้องก็ไม่ได้เด็กนะ น้องเขา นั่นแล้วเขารู้นะมัน ไม่ได้ไม่ได้ ใส่ครับไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่ ครับไม่ได้ใส่
คืออะไรคืออะไร เขาบอกเขาใส่ เจ้าใส่ ครับไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่รอผลวิทยาศาสตร์ไม่ได้ขู่ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เรื่องปืนเรื่องมีดเลยครับ น้องทำไมเขาบอกว่าจะฆ่า ไม่ได้บอกว่าผมไม่ผมไม่ได้บอกว่าจะฆ่าผมว่าอย่าไปบอกแม่อย่าไปบอกแม่เด้อเดี๋ยวแม่เสียใจแม่จะผูกคอตายอย่างนี้ผมบอกแค่นี้ไม่ได้ผูกไม่ไม่ไม่ได้ขู่ฆ่าขู่อะไร พันตำรวจเอกอนุศักดิ์ศักดาวัชรานนท์ผู้กำกับการสภ.น้ำพอง
บอกว่าผู้ต้องหาก็ยินยอมทำแผนเพียงจุดเดียวนะคะ
ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ลงมือ

ตัวเองขณะนี้ต้องรอหลักฐานชิ้นสำคัญ
นั่นก็คือผลตรวจร่างกายของลูกเลี้ยงจากแพทย์โรงพยาบาลน้ำพอง
ซึ่งคาดว่าจะออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ